จะเป็นนโยบายสำคัญที่ผลักดันร่วมกันก็คือ สมรสเท่าเทียม
แล้วทำไมต้องผลักดันเรื่องนี้ด้วยน่ะเหรอ นั่นก็เพราะว่ากลุ่มเพศทางเลือกเจอปัญหาที่สำคัญ
ก็คือ พวกเขามีสิทธิตามรัฐธรรมนูญน้อยกว่ากลุ่มคนที่จดทะเบียนสมรสได้
ทั้งที่เสียภาษีให้กับประเทศเท่ากับกลุ่มคนรักต่างเพศ นั่นสิ
มันแปลกๆไหมล่ะ เสียภาษีเท่ากัน แต่ได้รับสิทธิไม่เท่ากัน
อันที่จริงเรื่องนี้เคยเข้าไปพูดคุยในสภาสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
โดยพรรคก้าวไกลเสนอร่างพรบสมรสเท่าเทียมเพื่อให้รัฐสภาเห็นชอบ
และบังคับใช้ร่างกฎหมายนี้ จะได้นำไปสู่การปลดเปลื้องพันธนาการ
ของกลุ่มคนรักเพศเดียวกันเสียที และสงสัยมาแล้วครับ
ว่ามันจะปลดเปลื้องได้อย่างไร ต้องไปดูที่เนื้อหาสำคัญของร่างพรบนี้ครับ
นั่นคือการแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งสี่สี่แปด
ระบุไว้ว่าการสมรสจะทำได้ต่อเมื่อชายและหญิงมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์
แต่ในร่างใหม่ของพรรคก้าวไกลจะแก้เป็นการสมรส
จะกระทำได้เมื่อบุคคลสองฝ่ายมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์
เห็นไหมล่ะครับ เขาเปลี่ยนจากชายและหญิง
เป็นบุคคลสองคน ไม่จำกัดเพศนั่นแหละครับ
แต่แน่นอนครับ พอบางกลุ่มในสังคมจะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ควรจะเป็น
สำหรับชีวิตพวกเขา แรงต้านจากความคิดประเพณีดั้งเดิม
ก็จะตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และแม้สภาจะรับร่างกฎหมายนี้
เข้าไปพิจารณาในสภาแล้วนะครับ แต่สุดท้าย
กฎหมายนี้ก็ไม่สามารถบังคับใช้ได้ เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยแหละครับ
ประกาศยุบสภาเสียก่อน และแม้จะอยู่ครบวาระนะครับ
กฎหมายนี้ก็มีท่าทีว่าไม่น่าจะผ่านสภาได้ครับ แปลกๆไหมล่ะครับ
กฎหมายดีขนาดนี้ ทำไมถึงบอกว่ามีท่าทีจะไม่ผ่านสภา
ได้รับความเห็นชอบ นั่นก็เพราะว่าเสียงคัดค้านของสสฝ่ายรัฐบาล
ในขณะนั้นบอกไว้ว่า อะมันขัดแย้งทางหลักศาสนานะ
ขัดแย้งหลักธรรมชาติ ชายและหญิงเท่านั้นที่แต่งงานกัน
ได้เพื่อให้กำเนิดบุตรตามหลักธรรมชาติเข้าใจไหมเออไม่เข้าใจก็ไปอ่านดู
นั่นแหละครับ พูดง่ายๆก็คือ หากคนรักเพศเดียวกัน
แต่งงานกันจะมีเพศสัมพันธ์กันตามหลักสรีรวิทยา
เพื่อให้กำเนิดบุตรได้อย่างไร ก็ในเมื่ออสุจิของเพศชาย
ไม่ได้ไปผสมกับไข่ของเพศหญิง มากไปกว่านั้นนะครับ
ยังคัดค้านด้วยเหตุผลที่ว่าจะทำให้ผู้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานั้น
ทำผิดหลักศาสนา เพราะไปทำพิธีแต่งงาน
ให้กับกลุ่มคนรักเพศเดียวกัน แล้วที่คัดค้านหนักไปกว่านั้นอีกนะครับ
ในเมื่อฝ่ายหนึ่งเอาหลักสิทธิและเสรีภาพมาสนับสนุน
องค์กรยุติธรรมแห่งหนึ่งนะครับ ก็ได้เอาหลักการเดียวกันมาคัดค้าน
กับการสมรสเท่าเทียม ว่า นอกจากจะเป็นไปตามกฎแห่งธรรมชาติแล้ว
ยังเป็นไปตามขนบธรรมเนียมและจารีตประเพณีของแต่ละสังคม
กฎหมายจะบังคับใช้ได้อย่างยั่งยืนต้องเป็นที่ยอมรับ
และไม่ขัดกับความรู้สึกของคนในประเทศ สรุปถึงตรงนี้นะครับ
การท้าทายของฝ่ายสนับสนุนสมรสเท่าเทียมก็คือทำอย่างไรถึงจะเปลี่ยนคนที่คัดค้านให้มาเห็นด้วย
และวันนี้เรากำลังเข้าสู่ยุคที่เห็นแสงสว่าง
อยู่ปลายอุโมงค์อันนี้เราลองไปดูนะครับ
รายชื่อพรรคที่ร่วมกับพรรคก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลจะมีพรรคหนึ่ง
มีแกนนำนับถือศาสนาอิสลาม และมีว่าที่สส.
จากพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ซะด้วย นั่นก็คือพรรคประชาชาติ
บางคนอาจจะรู้สึกแปลกๆใช่ไหมครับ เป็นพรรคสายศาสนา
แต่กลับเห็นด้วยกับการสมรสเท่าเทียม เหตุผลมันมีอยู่ตรงนี้ครับ
อยู่ที่คำสัมภาษณ์ของหัวหน้าพรรคประชาชาติ และว่าที่สสบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งของพรรค
อดีตครูใหญ่โรงเรียนสอนศาสนา นั่นคือวันมูฮัมหมัด นอมาทา
เขาได้กล่าวไว้ว่า ทำพิธีสมรสนั้นจะต้องประกอบด้วยคู่สมรส
แล้วก็ผู้ทำพิธี ทั้งสองอย่างนั้นจะไปบังคับไม่ได้
สรุปจากคำสัมภาษณ์ก็คือ ร่างกฎหมายนี้จะบังคับให้ผู้นำศาสนา
หรือผู้ทำพิธีไปทำหน้าที่ในงานพิธีสมรสไม่ได้นะครับ ถ้าฟังถึงตรงนี้นะครับ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเชิงศาสนา เพราะการเลือกที่จะนับถือหรือไม่นับถือศาสนาใด
เป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล แต่สิทธิความเท่าเทียมกันในความเป็นมนุษย์
ไม่ว่าจะสูงต่ำดำขาว ยากดีมีหรือจน ต้องมีสิทธิเท่ากัน
อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน ไม่ควรมีใครถูกเลือกปฏิบัติ
ไม่เว้นแม้แต่กลุ่มคนรักเพศเดียวกันครับ อีกเหตุผลสำคัญของฝ่ายคัดค้านร่างกฎหมายนี้ก็คือ
คนรักเพศเดียวกันไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ที่กำเนิดบุตรได้
ฝ่ายที่สนับสนุนร่างดังกล่าวนะครับ ได้ให้เหตุผลไว้ว่า หากร่างกฎหมายนี้เห็นชอบจากสภาและบังคับใช้ได้
บุคคลทั้งสองที่จดทะเบียนสมรสกันนั้น ก็สามารถจะรับบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงได้ครับ หรือแม้แต่ ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์
ให้แพทย์ช่วยให้เพศหญิงคนหนึ่งตั้งครรภ์ได้ ส่วนคู่ชายรักชายนะครับ
ก็ใช้เรื่องการอุ้มบุญทำให้มีบุตรได้เช่นกันครับ
เพราะการอุ้มบุญนะครับสามารถทำได้ตามกฎหมาย
แต่จำกัดไว้แค่สามีและภรรยาที่จดทะเบียนกันถูกต้องตามกฎหมาย
ฟังถึงตรงนี้นะครับ ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ
เพราะแม้จะมีเสียงคัดค้านการสมรสเท่าเทียมมากแค่ไหน
แต่หากฟังเหตุผลของฝ่ายที่สนับสนุนแล้ว ก็ล้วนมีเหตุผลรองรับแทบทั้งหมดเลยนะครับ
และแม้ร่างพรบสมรสเท่าเทียมจะยังไม่ได้พิจารณาในสภาชุดที่แล้ว
แต่จากข้อตกลงร่วมของ ว่าที่รัฐบาลชุดใหม่
คงจะเชื่อได้เลยว่าพวกเขาพยายามจะปลดโซ่ตรวน
ที่จำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนออกไป ถ้าพิธาไม่โดนตัดสิทธิ์ซะก่อนนะครับ